ครัวของใครมีผู้เสพติดที่เสพยาเมายาแล้วคุ้มคลั่งอารวาส
ก็เป็นครอบครัวที่อยู่กับความเสี่ยงนะคะ
ฤทธิ์ของยาเสพติดทำให้หลานชายของครอบครัวนี้ค่ะคุ้มคลั่ง
ทะเลาะกับลุงแล้วก็เอาท่อนเหล็กตีหัวลุงจนสลบเย็บไปห้าเข็ม
ตำรวจยังจับผู้ก่อเหตุไม่ได้แต่ลุงบอกว่าจับได้ช่วยเอาไปบำบัดด้วย
เพราะว่าหวัดระแวงกลัวจะไม่ปลอดภัยค่ะ
นี่แหละค่ะช่วงจังหวะที่ทะเลาะกันระหว่างลุงกับหลานนะคะ
นายอนุสรอายุห้าสิบห้าปีกับนายวีรยุทธ์อายุสี่สิบปี
หลานชายเนี่ยคว้าท่อนเหล็กฟาดเข้าที่
และใบหน้าของลุงนายอนุสรจนสลบไปญาติญาติอยู่ในเหตุการณ์
ก็กรีดร้องอย่างที่เราได้ยินกันนี่แหละค่ะ
นี่คือภาพวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
พอแจ้งตำรวจเนี่ยปรากฏนายวีรยุทธ์หลบหนีไปแล้ว
แต่ตำรวจบอกไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า
ให้เอาผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาลตรวจร่างกายก่อน

ขอให้เอานายวีรยุทธ์เนี่ยส่งไปบำบัดยาเสพติดด้วย
นายอนุสรผู้บาดเจ็บค่ะเล่าให้เราฟังแบบนี้
บอกว่าหลานชายเนี่ยมีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

บีบคอแม่ตบเตะลูก
วันนั้นเนี่ยหลานชายมาตะโกนหน้าบ้าน
ไม่รู้เพราะอะไรมาตะโกนเขาก็เลยไล่ไป

เขาเนี่ยคว้าท่อนเหล็กจะป้องกันตัว
แต่พลาดโดนหลานฟาดศีรษะจนสลบค่ะ

หลานก็ยังมาวนเวียนกลับมาที่บ้าน

อยากให้ตำรวจทำอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างน้อย

ระบมใช่ไหม เคยทะเลาะกันกับผู้ก่อเหตุไหม แต่ถึงขั้นลงไม้ลงมืออะไรกันงี้ไหม ก็เคยลงไม้ลงมือกัน อืมบีบคอแต่ไม่ถึง
ขนาด เลือดออก อ๋อเลือดตกยางออกเนาะเห็นว่ากับแม่เขาก็เคยใช่ไหม ลูกชายเขาโดนเลยเขาตบโดนเตะ อืม ประจำอะ
ก็คืออยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำไงบ้าง
ค่อยมาเอาไป อืม
ตำรวจเนี่ยตอนนี้ยังไม่เจอตัวนายวีรยุทธ์นะคะ
ก็เลยแนะนำให้ลุงไปตรวจร่างกาย

แล้วมาแจ้งความอีกทีนึงซึ่ง
บ่ายนี้ได้นัดผู้บาดเจ็บมาให้ปากคำเพิ่ม
แล้วก็จะออกหมายเรียกนายวีรยุทธ์ที่ก่อเหตุ

ยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ